ประเทศไทยและมูลนิธิเพื่อคนไทย
เปิดเผยผลสำรวจว่าดินแดนสยามเมืองยิ้มแห่งนี้

ตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับบน
แต่มาชัดเจนและออกหน้าออกตาแบบไม่อายใครก็ยุคนี้

ทั้งรถไฟฟ้าสายสีส้ม การพนันออนไลน์

ว่ามีคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในหลายระดับ

ตายไปแล้วเกิดใหม่อีกสิบชาติก็ยังเหลืออีกบานตะไทย
ผลสำรวจอันนี้นะครับท่านอธิการบดีได้
เมื่อกี้ได้กล่าวถึงว่า มีใช้หลักวิชาการนะครับ
ทางด้านสถิติมีความน่าเชื่อถือถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สิ่งที่ประชาชนได้สะท้อนมาในครั้งนี้เนี่ย
ก็ได้พูดถึงเรื่องที่อยากจะเห็น
ในครั้งนี้เราก็ถามที่เกี่ยวข้องกับ
นักการเมืองและพรรคการเมือง

และก็พฤติกรรมของนักการเมืองพรรคการเมือง

ไม่ว่าจะอยู่ในอายุเท่าไหร่
อยู่ในภาคส่วนอยู่ในพื้นที่ไหนภูมิภาคไหน

ทุกคนเห็นพร้อมต้องกันว่า
เราอยากจะเห็นความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐาน
ของนักการเมืองของพรรคการเมือง
ที่ทำให้องค์กรต่างประเทศพบว่าตกต่ำสุดในรอบ สี่ ปี
ส่วนทางกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ที่ตั้งเป้าทำให้ได้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คะแนนภายในปี สองพัน
แต่ทำได้เพียง สามสิบห้า คะแนน นับเป็นค่าต่ำสุดในรอบ สิบ ปี
ขณะที่อันดับเรตติ้งก็หล่นไปอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสิบ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
อันดับที่ตกควบแบบนี้จึงเป็นคำตอบได้อย่างดี
ว่านับวันประเทศยิ่งตกอยู่ในความเสี่ยง
หากไม่มีการเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้โอกาสที่จะล้มละลายก็มีสูง
แล้วอะไรคือขวากน้ำในการแก้ปัญหา
คนที่ยักยอกเงินหลวง คนที่ใช้อำนาจหน้าที่เอื้อประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้อง
ความเทิดท้าของระบบราชการที่เอื้อต่อการรับใต้โต๊ะ

แล้วขวากน้ำเหล่านี้จะแก้ปัญหาอย่างไร
ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ประเทศของเรากำลังจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ในเร็วๆวันนี้
นะครับ ชวนให้เกิดความหวังขึ้นมาบ้างว่า ยุคสมัยของการเมือง
ที่เต็มไปด้วยการ แบ่งพรรคพวก แล้วก็ตักตวงผลประโยชน์เนี่ยกำลังจะหมดไป เราคงจะได้ก้าวเข้าสู่
การเมืองจะแก้ไขไม่แก้ไขขึ้นอยู่กับประชาชน
ที่จะเรียกร้องจะเลือกเขาให้เข้ามาแก้ไขปัญหา
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ประชาชนเป็นสำคัญด้วยนะครับ
ถ้าเราไปคิดว่าเลือกใครมาก็ได้เลือกพักไหนก็ได้
คนที่นะครับเรารู้จักมักคุ้นก็ได้เนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาเหมือนเดิม
การคอรัปชั่นเป็นภัยต่อทุกประเทศ
เป็นตัววายร้ายต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในทุกด้าน
การที่แต่ละพักเป่าประกาศว่าจะปราบคอรัปชันไม่มีประโยชน์เลย
หากแค่ปากว่าตาขยิบไม่มีการกระทำให้เห็นอย่างจริงจัง
เช่นเดียวกับสังคมถ้ายังเมินเฉยเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา
ก็อย่าหวังไทยจะปราบคอรัปชั่นได้สำเร็จ